อืม เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเอาภาพเมนตัดทิ้งไปก่อนนะเอาภาพเมื่อสักครู่อย่างเดียวเนี่ยแห่ขันหมากเนี่ย
ใช่ นี่คือต้องเป็นงานแต่งใช่ไหมแต่ทำไมมีรูปของพี่ผู้ชายท่านนี้ด้วยอะ
ถือแบบนี้พวงมาลัยขาวดำคืองานศพ

พี่ให้อารมณ์เหมือนกับแบบหิมะตกในทะเลทรายนึกออกไหมคะ

เออมันแปลกนี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยเออเนี่ย
ต้องโยกย้ายใส่สะโพกแบบนี้ด้วยแล้วห้ามเศร้านะคะ
งานศพงานนี้ห้ามเศร้าค่ะทุกคนต้องมีความสุขนะคะ

ก็เศร้านั่นแหละนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ

สำหรับผู้วายชนชื่อว่าคุณอนุชิตสุดาอายุสามสิบห้าปีค่ะ
จริงแล้วคุณอนุชิตเป็นเจ้าของร้านคำฉายชุดวิวา
ให้บริการเช่าชุดวิวารับแต่งหน้าทำผมจัดดอกไม้สดบายสีตามงานต่าง

แต่คุณอนุชิตเนี่ยผู้วายชนเนี่ยท่านเคยสั่งเสียไว้กับเพื่อนบอกว่าถ้าตายนะ
ถ้าคุณอนุชิตตายให้จัดงานศพในทีมงานแต่งอย่างสวยงาม
สีแดงสีขาวและชุดเจ้าสาวที่ตนเองชอบต้องเอาออกมาห้าชุด
จัดโชว์ภายในงานด้วยอย่าให้บรรยากาศดูโศกเศร้า อะ
แล้วต่อมาใครจะคิดว่าคำสั่งเสียนั้นได้ใช้จริง
เพราะคุณอนุชิตไปประสบอุบัติเหตุแล้วสุดท้ายคุณอนุชิตก็เสียชีวิต
เพื่อนก็เลยทำตามคำสั่งเสียค่ะเห็นไหม
จัดทีมงานแต่งเลยนะคะสีชมพูสีขาวสีแดง
ไม่ใช่ตรงไหนเอาปากกาไปวงแต่นี่คืองานศพค่ะ
ปิดท้ายด้วยการเต้นหน้าเมนนะคะจากบรรดาเพื่อน
ในเพลงที่ผู้เสียชีวิตชื่นชอบนะคะ
แม้แล้วลึกในใจของทุกคนเนี่ยจะโศกเศร้าอะไรแต่ก็
เอาล่ะต้องพยายามทำตามความตั้งใจของผู้วายชนก็คือคุณอนุชิตนะคะ
อันนี้ตอนทอดผ้านะตอนทอดผ้าบางสุกุลนะคะ